ดูเรื่องราวที่คนที่เขาชอบสีเขียวจะต้องชอบ

เพราะฉะนั้นจะพาไปที่จังหวัดสุราธานีนะครับ

โอ้โหธรรมชาติสุดเลยล่ะครับ
นี่ที่ร้านร้านนี้นะครับ

หลากหลายสายพันธุ์
ถูกจัดวางเอาไว้ในโครงเหล็กเส้นนะฮะ
มันเป็นเหมือนกับผนังต้นไม้อะ อืม
เป็นร้านกาแฟสำหรับคนรักต้นไม้
ให้บริการทั้งเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็น
แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่รักสุขภาพอีกด้วย

ถามเจ้าของร้านนะครับคุณเขมวิทย์นะฮะ
เขาเป็นสถาปนิกรับออกแบบแล้วก็จัดสวนด้วย

ให้เป็นพื้นที่ในการอยู่ร่วมกันของคนและต้นไม้

นี่ไงคนกับต้นไม้อยู่ร่วมกันแบบนี้
น้องใบตองเขาชอบเพราะเขาชอบคืนสู่ธรรมชาติ

ถ้าอยู่แถวนั้นจะเปลี่ยนสีผิวให้กลมกลืน
แต่จะเล่าให้ฟังต่อว่าพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย

สาวชอบถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่
คุณชนะสาวชอบนะ ค่ะ ใช่ สาวชอบที่นี่แหละ
ชอบไปเที่ยวที่นี่แล้วพื้นที่ตรงนี้มีแต่ธรรม

บอกเลยว่าไม่ต้องเปิดองค์เปิดแอร์มันเปิดโล่งอยู่แล้ว อากาศดีอากาศ
ครับคุณผู้ชมครับส่วนเครื่องดื่มและขนมภายในร้านเนี่ยนะฮะต้องไปถามคนนี้ คุณณภัทร ภักดีคงเธอบอกว่าเน้นไปที่เครื่องดื่มที่มันเย็นและดี
สุขภาพ เบบี้แพลนสีแดงๆนี่ไง เป็นน้ำผักผลไม้ สกัด เย็น น้องใบตอง ทำไมต้องสกัดเย็น อ๋อ อ่านี่คือ อุ้ย น่ากินอะ โอ้ เพราะว่าถ้าสกัดร้อนมันจะดื่มยาก สกัด เย็นเพื่อให้ได้คุณค่าของมันมากที่สุด โอ้ย

เสียแรงที่คุณเคยขายน้ำมังคุดสกัดเย็น

เขาก็หยอก คุณต้องการสาระเหรอ?

มันมาอย่างกับเป็นกระถางต้นไม้เลย

เฮ้ยถามว่าโรยลงไปแบบนี้
แล้วเดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตานะ

ใช่ครับแล้วมันยังไม่จบตรงที่
เดี๋ยวมันจะมีต้นไม้มาประดับเอาไว้ตรงกลาง

กินได้หรือครับกินได้สิครับ
เพราะอะไรรู้ไหมที่เขาตกแต่งแบบนี้

เห็นไหมดำนั่นน่ะนั่นคือคุกกี้นะ

เออ ก้อนหินจริงนี่แหละครับ มันก็คือ
กินได้ที่ไหนหรอ เหมือนน้ำตาลแป้ง

กินได้ฮะแล้วข้างในมันเป็นโกโก้ปัน

จัดไปแล้วเพิ่มช็อตให้ด้วย

ภาพสวยอวดเพื่อนในโซเชียล

เลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่งสองหมู่สี่ถนนศรีเกษม

สุราธานีเหมาะมาก

คุณไปหน้าร้อนคุณได้ดื่มเครื่องดื่มเย็น
ก็ดีเหมือนกันหรือถ้าไปหน้าฝน

เพราะว่าภาคใต้สุราธานี

ได้ ได้สิทำไมจะไม่ได้

นี่ ถูกใจสายกาแฟด้วย

มีร้านกาแฟคาเฟ่สวย
ให้เราไปท่องเที่ยวแล้วแวะถ่ายรูปกันได้ด้วยนะ